ต้องย้ำแบบนี้นะคะว่าการรวมกลุ่มกันเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในจังหวัดสีแดงเข้มไม่สีแดงเข้มผิดกฎหมายเพราะว่าเราอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินนะคะที่สตูลค่ะ
โอ้โหเปิดบ่อนวัวชน วัวนี่ชนกันมันเลยนะคะ ครับ
แต่ตำรวจเนี่ยพอรู้ปุ๊บลงพื้นที่ไปบุกจับคนที่วิ่งตะเลิศกันไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะ คนเพียบนะครับ
นี่วัวยังดันเขาชนกันอยู่ใน

วิ่งตะเลิศกันหมดเลยตำรวจลงมาบอกหยุดหยุดหยุด
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจสภทุ่งว่าค่ะ
ไปที่สนามซ้อมวัวชนในบ้านทุ่งขมิ้นตำบลป่าแก่บ่อหินนะคะ

ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกโอ้โหทนไม่ไหวแล้ว

ฝ่าฝืนประกาศจังหวัดห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มกัน
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีชาวบ้านประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนค่ะ
โอ้โหกำลังเชียร์วัวชนกันแบบสุดมันอะ
เชียร์กันอย่างแบบเต็มเสียงเลยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะมีวัวสองตัวเนี่ยชนกันอยู่

เอาขึ้นรถไปไม่งั้นมันก็ไม่หยุดชนนะคะ
คนไม่อยู่เชียร์มันยังชนกันไม่เลิกเลยอะ
นี่นะคะนายพันลบค่ะเจ้าของวัวชน
วัวชนนี่อายุเจ็ดปีแล้วนะเขาบอกว่าวัวเขาชื่อโคโนต
เป็นวัวในพื้นที่ไปชนจากวัวที่มาจากจังหวัดตรัง

เขาบอกวางเงินเดิมพันกันไว้ฝ่ายละ๕๐๐๐

เขาชนะโคโนตชนะ
เงินห้าหมื่นอยู่แบบตรงหน้าแล้วอะ ตำรวจ แล้วยังไง
ลง ไม่ได้เงิน วงแตกค่ะตำรวจบอกว่าอ่าไม่เป็นไรไม่ได้เงินแต่คุณได้ข้อหานะไปเลยจ้ะทั้งรวมกลุ่มทั้งเปิด ยุ่งเลย วงแตก
บ่อนทั้งเป็นนักพนันวางเงินพนันอะไรโดยผิดกฎหมาย
ก็ไปกันให้หมดเลยนะคะ
วัวชนนะไก่ชนเนี่ย

มวยไทยเนี่ยอันนี้เป็นกีฬาพื้นบ้าน

ถ้าคุณจะเปิดเป็นเวทีการแข่งขัน

ต้องอยู่ในวงพื้นที่แล้วต้องขออนุญาตก่อนนะ

ต้องมีการขออนุญาตจากทางจังหวัดทางอำเภอก่อนด้วย

ใช่ค่ะแล้วนี่หน้ากากอนามัยไม่ใส่กันเลยอะ

เตือนไว้นะคะใครที่ยังเปิดอยู่

แล้วก็หยุดการกระทำหยุดกิจกรรมไปก่อนนะคะ ครับ